ติดตามเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับ
คนเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่ในฐานะทั้งเป็นสามี
และเป็นพ่อของลูกชายทั้งสองคน

ฆ่าภรรยาและฆ่าลูกน้อยทั้งสองคนจนเสียชีวิต
ส่วนตัวเองพยายามจะฆ่าตัวตายตาม
กลายเป็นเหตุสลดที่มีคนตายถึงสามศพนะครับ
แล้วก็เด็กน้อยยังอายุแค่สิบสามกับสิบเอ็ดขวบเท่านั้นเอง
ส่วนตัวคนก่อเหตุอาการก็สาหัสนะ
คือจะฆ่าตัวเองด้วยแต่ยังไม่ตาย

เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปยังจุดนี้
ตอนช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งนะครับ
ตำรวจสพบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ
เข้าตรวจสอบเหตุภายในบ้านพักที่ตำบลบางแก้ว

ซึ่งพบว่ามีผู้เสียชีวิตถึงสามราย

เพราะเป็นเด็กที่เสียชีวิตสองรายนะครับ

ชั้นล่างหน้าประตูบ้านพบผู้เสียชีวิตสองราย
ก็คือนางสาววิพาพรอายุสี่สิบห้าปี
แล้วก็เด็กน้อยวัยสิบเอ็ดขวบเป็นเด็กชายนะครับ

ถูกฟันเข้าที่จุดสำคัญโดยเฉพาะลำคอ
และใบหน้ามีแผลลึกเต็มไปหมดจนเสียชีวิต
ส่วนเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจที่ห้องนอนชั้นสองนะครับ
พบศพของเด็กชายวัยสิบสามขวบอีกหนึ่งคนนะฮะ
ก็ถูกฟันเข้าที่ลำคอและใบหน้าจนเสียชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนนายสานิทซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัว
อยู่ในฐานะของทั้งสามี
แล้วก็พ่อของคนตายทั้งสามเนี่ยนะครับ

ข้อมือนะ ข้อมือยังไม่เสียชีวิตนะยังไม่เสียชีวิตนะฮะ
เพราะเขาพยายามจะฆ่าตัวตายตามเมียและลูกนะฮะบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลฮะ ในจุดเกิดเหตุนี้นะครับ ค่ะ
พบมีดอิโต้ซึ่งเป็นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุตกอยู่ข้างที่นอน
คุณนี่คือมีดมรณะดูสิในการฆ่าเมียและลูกตัวเองนะฮะ

ใช่นะครับทีนี้ตำรวจต้องคลี่คลายคดีนะฮะ
จากการที่ตำรวจสอบปากคำนางสาวทารินีเสงสรรอายุ สี่สิบหก ปี
คนนี้เป็นใครเป็นหัวหน้างานของนายสานิทผู้ก่อเหตุ
หัวหน้างานคนนี้เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมา
นายสานิทน่าจะก่อเหตุในการฆ่าเมียและลูกแล้ว

โทรมาหาเธอบอกว่าได้ลงมือฆ่าเมียและลูก
เธอก็เลยรีบเดินทางมาดูตรงที่เกิดเหตุคือบ้านของนายสานิท

ไม่คิดว่านายสานิทจะทำจริง
ก็คือฆ่าทั้งเมียและพยายามจะฆ่าตัวเองตาย
ฆ่าทั้งเมียและลูกและพยายามจะฆ่าตัวเองตายเนี่ยนะครับ
ส่วนสาเหตุหัวหน้างานเชื่อว่าน่าจะเกิดจากปัญหาหนี้สิน
เพราะนายสานิทเคยมาปรึกษาว่ากำลังจะถูกกรมบังคับคดียึดบ้าน
แต่หัวหน้างานก็แนะนำให้พยายามที่จะเคลียร์หนี้เคลียร์สินซะ

จนนายสานิทบอกว่าเหลือยอดหนี้สินไม่มากแล้ว
เหมือนเรื่องราวจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ
แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง สองสาม วันนี้นะฮะ
ปรากฏมันมีเรื่องที่มาซ้ำเติมครอบครัวนี้
ก็คือภรรยาของนายสานิทถูกแก๊งคอร์เซนเตอร์หลอกให้โอนเงิน
ทีนี้ภรรยาของนายสานิทก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาจากหลายที่
เพื่อจะเอามาคืนให้แก๊งคอร์เซ็นเตอร์เป็นเงินกว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
ทำให้ถูกเจ้าหนี้แล้วก็แก๊งคอร์เซ็นเตอร์

ก็เลยเชื่อว่าสาเหตุนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้นายสานิทนะฮะ
ก็ปลิดชีพทุกคนในครอบครัวเพื่อเป็นการหนีปัญหาครับ
ถ้ามันเริ่มต้นคือจากที่จะโดนกรมบังคับคดีบ้าน

มีเงินแก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันมาแจ็คพอตเหมือนซวยซ้ำซวยซ้อนอะ ก็คือไปโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกอีกอะค่ะ คือภรรยาน่าจะไปหาเงินที่จะขาดอีกนิดหน่อยเพื่อมาช่วยสามีเขานั่นแหละที่ว่าจะเอาเงินไปรวมกันแล้วไปเคลียร์เพราะว่าเขานัดกับทิปโก้ว่ากลางกลางเดือนหน้าจะไปเคลียร์ยอด แต่เขามีทางออก
มีทางออกอยู่แล้วแต่ว่ามันขาดมันขาดอยู่แค่นิดเดียว แล้วก็มาเจอแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เนี่ยหลอกเอาเงินไป
คุณผู้ชมฮะคดีนี้ทางตำรวจสภบางแก้วสมุทรประการ

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานักข่าวของเราเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
บ้านที่มีคนตายถึงสามศพเนี่ยนะครับ
พบว่าเจ้าหน้าที่ได้ปิดกั้นพื้นที่เอาไว้
อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไป
เพื่อรอการตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ
ขณะที่ยังไม่มีการเรียกสอบพยานเพิ่มเติมนะครับ
แต่ก็อยู่ระหว่างการติดต่อกับญาติพี่น้อง

มาให้ปากคำโดยเฉพาะพี่ชายของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งจะเข้าพบพนักงานสอบสวนในช่วงบ่ายวันนี้
จะได้ดูซิว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหนี้สิน
ของครอบครัวน้องชายหรือเปล่านะครับ

ก็คือผู้เป็นแม่แล้วก็ลูกชายวัยสิบเอ็ดกับวัยสิบสามขวบนะครับ
ยังอยู่ขั้นตอนการชนะสูตรพลิกศพที่สถาบันนิติเวศ
แล้วก็ผู้เป็นพ่อที่พยายามจะฆ่าตัวตาย
ก็มีอาการโคม่ามีบาดแผลมีดถูกปาดที่คอเป็นแผลลึกหนึ่งแผล
ข้อมือซ้ายมีรอยกรีดอีกหนึ่งแผล
ยังดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ตำรวจอายัดตัวผู้ก่อเหตุไว้นะครับ
ทีนี้ก็เลยไปถามเพื่อนบ้านค่ะนายกฤษดาบ้านอยู่ใกล้ๆกัน
เขาก็บอกนะว่าผู้ก่อเหตุจริงเป็นคนนิสัยดีนะ
เพื่อนบ้านแถวนี้เขาก็รู้กันมีอะไรก็จะช่วยเหลือเพื่อนบ้านเสมอเลย
เราก็เลยถามไงว่าเอ๊ะปัญหาที่มาก่อเหตุเนี่ยมัน
มาจากเรื่องหนี้สินเลยใช่ไหม
เพื่อนบ้านบอกว่าก็น่าจะใช่นะ
แล้วเจ้าของรถเนี่ยเขาเป็นเจ้านายเก่าคือป้าเอ
แต่ทีนี้เจ้าของรถเขาไม่ยอมส่งค่างวด
คนค้ำก็เลยซวยไปด้วยถึงขั้นโดนฟ้องร้อง
กรมบังคับคดีจะมายึดบ้านหลังนี้ขายท่อตลาดไงแล้วนี่
ขณะเคลียร์กันแล้วจะหาเงินไปจ่ายนะ มาเจอเรื่องคอลเซ็นเตอร์ที่ เมียโดนหลอกอีกอะ เออใช่ เพื่อนบ้านให้การตรงกันกับเจ้านายของผู้ก่อเหตุนะ เกี่ยวกั่ บเรื่องหนี้สินเนี่ยนะฮะพยายามเคลียร์กันแล้ว ใช
พยายามจะแก้ปัญหาเป็นเปราะไป
แต่ภรรยาผู้ก่อเหตุดันมาเจอเรื่องของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
หลอกลวงนะคือภรรยาพยายามจะกู้เงินมาช่วยสามี

แต่ว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หลอกให้จ่ายเงื่อน
ขจ่ายเงินต่างเข้าไปให้แก๊งคอร์เซ็นเตอร์
กลายเป็นล้านเจ็ดไงยอดหนี้ค่ะ
เป็นการไปกู้เงินมาแล้วก็ทีนี้ก็ต้องกู้เงินนอกระบบ

เขาเป็นเป็นเป็นเจ้านายเขาเจ้านายเก่า
แล้วก็ให้น้องแก๊สเขาไปค้ำประกัน
แล้ว ป้าป้าเอแกก็หนีไป
อ๋อ หนีไปแล้วผลผลกรรมก็คือต้องมา
ลูกน้อง ลูกน้องใช่ครับใช่ครับ ลูกน้องโดยที่เขาต้องรับผิดชอบ อ่าลูกน้องเนาะ

เพราะว่า ล็อกประตูหน้าล็อกประตูในอย่างดี
แล้วก็มาก่อเหตุนะคะกลายเป็นฆ่ายกครัวนะ
สองประเด็นนะเรื่องของการไปค้ำประกันซื้อรถให้คนอื่นเขา
กับเรื่องของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ที่หลอก
ทีนี้ภูมิกับการสพบางแก้วระบุว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ภรรยาของผู้ก่อเหตุก็คือคนตายเนี่ยนะ
เขาแจ้งความไว้จริงคุณว่าถูกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงินนะครับ
โดยเริ่มจากการที่เธอติดต่อขอกู้เงินแค่หนึ่งแสนบาท
แต่ถูกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ให้โอนยอดไปยังบัญชีปลายทาง
เพื่อเป็นค่านู่นค่านี่ค่าเงื่อนไขค่าดำเนินการ

จนกระทั่งมีการโอนเงินไปกว่าล้านบาท
ซึ่งหลังจากพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งความไว้
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีการสั่งการอายัดบัญชีดังกล่าว
และอยู่ระหว่างการติดตามบัญชีปลายทาง

แต่ทีนี้มาเกิดเหตุสลดแบบนี้ซะก่อนนะครับ
หลังจากนี้ทางตำรวจจะเร่งรัดฝ่ายสืบสวน
ติดตามขบวนการแก๊งคอร์เซ็นเตอร์นี้
มาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วนะครับ
ทีนี้จากกรณีนี้นะคนในครอบครัวตายถึงสามคน
โดยเฉพาะเด็กวัยสิบสามและวัยสิบเอ็ดด้วยนะครับ
ของโรงเรียนได้แสดงความเสียใจ
ขอให้หนูไปสู่สุขติเป็นเทวดาตัวน้อยบนสวรรค์นะ
และครอบครัวตอนนี้ไม่มีเงินประกอบพิธีชาปนกิจ
ก็เลยขอความอนุเคราะห์ในการร่วมทำบุญบริจาคกันด้วยนะครับ

หัวหน้าครอบครัวพยายามฆ่าตัวตายแล้วก็ฆ่าเมียกับลูกแล้วนะฮะ
เนี่ยพิษของแก๊งคอร์เซนเตอร์นะมันฆ่าครอบครัวนี้ไปหมดเลย

คือแก๊งคอร์เซนเตอร์มันก็ยังมีข่าวแบบนี้อยู่เรื่อย
รู้แหละว่าแต่ละคนก็พยายามที่จะหาทางป้องกันแล้ว
แต่บางทีคือด้วยความที่กลยุทธ์กลเม็ดวิธีการของเขาเปลี่ยนเรื่อยไงคุณ
คนตกเป็นเหยื่อเลยเป็นแบบนี้นะคะ